ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องที่ก็สร้างความฮือฮาให้เกิดขึ้นพอสมควรนะฮะ
เพราะว่ามีมือดีที่เขาบอกว่าเขาสามารถแฮ็กกล้องวงจรปิด
ที่เป็นการถ่ายทอดสดบรรยากาศภายในเรือนจำหรือว่าคุกของไทยได้
คือในต่างประเทศในเมืองนอกเนี่ยมีข่าวว่า
ที่โดนแบบนี้นะฮะรัสเซียออสเตรเลียอเมริกา
คราวนี้ประเทศไทยโดนเหมือนกันนะครับ
เขาอ้างว่าเป็นสภาพความแออัดของพื้นที่เรือนจำในประเทศไทยนะครับ
มีคนเข้าไปดูอยู่เยอะแยะเลยนะฮะ
บอกว่าเป็นการถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศจริงในเรือนจำ
มีโรงเลี้ยงอาหารมีเรือนนอนจะเห็นถึงความแออัด
คือความจริงเรือนจำเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ที่เขาจะปิดบัง
ไม่ให้มีการเผยแพร่ภาพอะไรออกมาแบบนี้นะครับ
นอกจากการอนุญาตจริงจากเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่เขาบอกเนี่ยเป็น คลิปเผยแพร่ภาพระบบกล้องวงจรปิดในเรือนจำของประเทศไทยเลยนะครับ
มีเรือนนอนที่เป็นชั้นเดียวเรือนนอนที่ต้องนำไม้มาต่อเป็นเตียงนอนชั้นที่สอง
เพื่อแก้ปัญหาความแออัดในเรือนจำ
มีพื้นที่ด้านนอกทั้งกลางวันที่ผู้ต้องขังจะออกมาใช้การอ่า
พื้นที่ใช้ออกกำลังกายใช้ชีวิตประจำวันต่าง
แล้วมันเห็นพฤติกรรมของคนที่อยู่ในคุกแล้วเห็นหน้าค่าตาเขาด้วยไงจริงแล้วมันไม่ได้

คือเอาภาพมาแบบเผยแพร่แบบโอ้โหบอกว่าแฮ็กระบบกล้องวงจรปิดในเรือนจำของไทยได้เลย
โดยมีภาพอย่างเช่นเข้าคิวตัดผมนั่งจับกลุ่มสนทนา
เวลาสิบห้านาฬิกาผู้ต้องขังจะต้องมาเข้าแถวสนามด้านหน้าเรือนนอนเพื่อ รอการนับยอด
ก่อนจะถูกเก็บตัวเข้าเรือนนอน
เป็นที่น่าสังเกตว่าคลิปที่เอามาเผยแพร่เนี่ยเป็นการไลฟ์ เมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
แต่เวลาที่ปรากฏในคลิปมันช้ากว่าเวลาในไทยสองชั่วโมง
แสดงว่าคนที่ไลฟ์เนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
เมื่อตรวจสอบย้อนไปพบว่าระบบกล้องวงจรปิดของเรือนจำถูกแฮ็กแล้วเอามาถ่ายทอดสดผ่านทางยูทูป
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกยี่สิบสามธันวาคมนะครับ
เปิดเข้าไปในหน้าเพจยูทูปของคนโพสต์
พบว่ามีการโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดไว้ในหลายประเทศในเรือนจำทั้งรัสเซียออสเตรเลียอเมริกา
เป็นคำถามตามมาทันทีว่าแดนความมั่นคงขนาดนี้ไม่ใช่แค่ไทย
แก๊งนี้ไปแฮ็กภาพกล้องวงจรปิดในเรือนจำมาได้อย่างไร
ไม่ใช่แค่ไทยนะครับรัสเซียออสเตรเลียอเมริกาด้วยนะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าเรือนจำที่ถูกแฮ็กระบบกล้องวงจรปิดของไทยเนี่ยนะครับ
ทางกรมรัชธรรมได้เร่งตรวจสอบ แล้วก็สั่งตรวจสอบระบบกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วนะครับ
ซึ่งรายงานที่ออกมาบอกว่าเป็นเรือนจำอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพร
แต่จะเป็นเรือนจำไหนเนี่ยไม่รู้นะฮะต้องให้กรมราชธรรมเขาแถลงรายละเอียดความชัดเจนอีกทีหนึ่ง
นี่ฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่ไปแฮ็กแล้วก็เผยแพร่ภาพเนี่ยมันคืออะไรต้องการอะไร
แต่ก็อย่างที่ทราบคือพื้นที่เรือนจำมันก็แออัดอยู่แล้ว
ไม่ได้มีภาพอะไรที่มันทำให้เห็นอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเรือนจำของเราเขาก็ให้ตรวจสอบระบบต่างได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วเรื่องการดูแลนักโทษในเรือนจำ
แต่ว่าอันนี้มันก็ถูกแฮ็กไม่ได้อยู่ดีแหละ ครับ ถูกต้อง